งูมันเลื้อยมันเลื้อยเข้าสารวัฒน์แล้วไงอะ
ก็คณะสงฆ์เขาประชุมกันอยู่ตั้งห้าร้อยรูป
โอ้โห หัวเขียวข่าวเด็ดครับ

ไปเอา เอาไปไปไปไปไปไปมาทำไมตรงนี้หรอไปไปไป เอามา ไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยเอาเขาหาไม้เขาหาไม้เอาหาไม้ไปแล้วเออเอาโช

ไปเลยไปไปเลยไป
นี่ครับท่านไล่งูฮะเมื่อกี้นี้นี่แหละ

เลื้อยผ่านคณะส่งห้าร้อยรูปเนี่ย

ที่สาราวัดจำปา อำเภอประโคน อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
แต่ไม่มีพระรูปไหนตกใจหรอกไม่ตกไม่ตกใจหรือท่านไม่เห็น
อ่านะครับงูมันเลื้อยไปอยู่นู่นนะฮะใต้โพเดียม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
สอบถามนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดพินทองนะเล่าบอกว่า
ช่วงที่งูมันงูเขียวหางไหม้มันเลื้อยเข้ามานะระหว่างนั้นเนี่ย
ประชุมพระนวกะอยู่นะครับซึ่งมีผู้ช่วยเจ้าวาด
วัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามเป็นผู้บรรยาย
ก็งูก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะครับ ส่วนตัวท่านพระสมุอธิพงศ์เนี่ย
ท่านบอกว่าการที่งูเลื้อยเข้ามาระหว่างการประชุมคณะสงฆ์ถือว่าเป็นเรื่องแปลก
แต่เชื่อว่าเข้ามาแบบไม่มีพิษไม่มีภัยแบบนี้คงจะมา
พระเองก็ไม่มีใครทำร้ายงูมีจิตเมตตาอยู่แล้ว
มีเลขอะไรบ้างครับเมื่อกี้ทบทวนดิ

เหตุเกิด สิบสาม สิงหาคมนะครับ
มาดูจอมปลวกแตก
แปลกยังไงเหมือนอะไรลองดูกันหน่อยค่ะ
ขอรูปร่างหน้าตาจอมปลวกแปลก

คือที่ผ่านมาเราจะเคยเห็นพญานาคใช่ไหมคะ

ถูกต้องหันข้างมาบนถนนด้วย
พระเอ่อไม่ใช่พระสิจอมปลวก
ตรงนี้เนี่ยคือเจออยู่ตรงพื้นที่บ้านหนองแสง
ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
แล้วชาวบ้านในพื้นที่นะเขาบอกว่าโอ้ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นชาวบ้านมามาส่อง
องโอ้มาไหว้ขอโชคขอลาบกันตามความเชื่อ

เอายื่นดูดีเลขสามตัวโผล่ออกมา

เห็นสามหกศูนย์ก็เลยเนี่ย
ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
คนนึงเนี่ยบอกว่าจอมปลวกนี้เกิดขึ้น เองตามธรรมชาตินะคะเห็นมาห้าปี อืม
ใช่ไหม พญานาคออกมาอย่างนี้ คุณผู้ชมช่อดอกหมากครับ
เหมือนไหม อ่า เหมือนพญานาคเก้าเศียรไหม นี่แหละ เออเหมือน อืม
ชาวบ้านเขาดูก็บอกกันว่าเหมือนครับเหมือนกำลังเลื้อยออกมา
ก็เลยเชื่อกันว่าน่าจะมาให้โชคลาภต้นหมากต้นนี้อยู่ในบ้านพักเลขที่
เจ้าของบ้านอย่างคุณไตรรงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าต้นหมากนี้อายุเกือบยี่สิบปีแล้วนะ
ภรรยาปลูกไว้ไว้หน้าบ้านที่ผ่านมาไม่เคยออกช่อดอกแบบนี้มา
เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคแหละเพราะก่อนหน้านี้
เกือบจะถูกรางวัลใหญ่แหมถ้าถ้าแค่เกือบบอกทำไม

เฉียดไปตัวเดียว เดี๋ยวงวดนี้แหละมันต้องตรงทั้งหมดแหละจะไม่มีเฉียดแล้ว อ่า
ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านเลขที่ตนเองนั่นแหละสามสิบเจ็ดทับหนึ่งครับ
ส่วนเลขที่เกี่ยวข้องกับช่อดอกหมักเสียนพญานาคเนี่ยก็คือ

และเลขเก้าครับมั่นใจว่าได้แน่

ต้นกร้วยเนี่ยถูกตัดทิ้งเหลือแต่ต่อแล้วปรากฏว่า
เป็นหวีด้วยฮะนี่แหละครับเขาบอกเป็นตอกล้วยแปลกครับตอกล้วยแปลกนะครับ
เป็นสายพันธุ์น้ำว้ามะลิอ่องนะครับอยู่ที่บ้านเลขที่แปดสองห้าทับสี่หมู่เก้า
ตะบนคลองกลิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าของเนี่ยตัดต้นกล้วยเหลือแต่ตอนแล้วนะแล้วเจ้าก็จะขยายพันธุ์ใหม่
ท้ายปีไม่มีมันมาหัวปีก่อน

สร้างความแปลกใจให้กับคนที่เห็นนางรัชนีจิตอภินันอายุห้าสิบสามปี
นางวันธนาพี่สาวอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมาก่อนเชื่อว่ามาให้โชคให้ลาบ
นะครับก็เป็นไปได้นะที่น่าจะได้โชคงวดนี้
ผ้าสามสีต้องมา มาผูกไว้ครับชาวบ้านเอามาผูกไว้ ครับ
แล้วมาไหว้ขอโชคลาภนะครับแล้วจุดทูปเสียงทายขอเลขกันดิ
นะแม่นี่แหละครับคุณผู้ชมลองดูเลขอะไรเลขอะไรดอม
สองใช่ไหมสองเจ็ดห้า อ่า อ่าสองเจ็ดห้า
อันนี้เป็นเลขหัวปลี รอท้ายปี แล้วถ้าเลขท้ายปีก็จะ เออเดี๋ยวจะเจอ
รปภมาเอาใส่หัวเลย
ใส่หัวลึก เอาบ่วงใหญ่ๆเลยพี่ปะ ผัดเผ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้ครับ

หมอเหมือนกันนะ ปล่อยดึงขึ้นมา จับหัวเลยหนึ่ง จับคอออกมา
โอ้โห ค่อยเอาใส่หัวเอาห่วงใส่หัวแล้วเมื่อกี้ได้ยินคำถาม
ตะโกนมาผัดเผ็ดได้ไหมคะ มันไม่ได้ คุณผู้ชมคะนี่แหละ อืม ครับ
งูงูนี้พี่รอปภเขาก็ไปจับค่ะบอกว่าเป็นงูสิงหางลาย
เจ้าของบ้านเอาคลิปมาโพสต์ไว้นะแล้วก็บอกว่าจับงูกันแต่เช้า
ลุ้นบ้านเลขที่ เจ็ดแปดเจ็ดเก้า จ้า เลขมงคลอ๋อดูหน่อยละกันค่ะ
พอดูงูไปแล้วใช่ไหมก็ต้องดูเลขมหาทักษะพยากร
เมื่อกี้ออกไปเข้าห้องน้ำเพิ่งเจอหมอไก่ทักทายกันเองหมอไก่บอกว่านี่
สี่แปดสามสองหนึ่งเอาแล้วแต่เลยค่ะคุณผู้ชมไปสลับไปเรียงกันดูนะคะครับ